ข่าวแรกวันนี้หวานมาก

ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณแก้วเนี่ยขึ้นเครื่องไปฝรั่งเศสแล้วค่ะ

ว่าความรักกับโทนี่มันหวานจับใจค่ะ

ว่าอยากได้แก้วเป็นแม่ของลูก อะไรขนาดนั้นน่ะ นะคะ
ก็เลยไปถามแก้วว่าอยากเป็นสะพ้ายหรือเปล่านางก็
อยากเป็นสะพ้ายเหมือนกันนะพูดเล่นหวานกันกลมเกลียวหลายคนก็บอกทำไมมันเร็วจังเลยนะคะคิดถึงแพลนจะแต่งเลย
ไม่เชื่อใช่ไหมคะ ไปฟังความหวานกันแบบเต็มๆ จากแก้วจริญญาพูดถึงโทนี่ที่หวานจี๊ดตั้งแต่วาเลนไทน์ยันมาถึงตอนนี้เลยค่ะ ไปฟังเลยค่ะ จริงๆไม่ค่อยอยากใช้คำว่าแฟนเพราะว่าหนูรู้สึกว่าคำว่าแฟนมันแอบวัยรุ่นมากเกินไปนิดนึงค่ะ
ก็เหมือนตอนนี้เราก็โตแล้วอะ
เราเราดูใครก็อยากให้ไปได้นาน
คนนี้เราอยากเดินทางไปเรื่อย

เราได้เห็นว่าตัวตนจริงเขาเป็นยังไง
ความเรียวของเขาความเรียวของเราเอง
เราก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบไปนั่งเฟคใส่กันว่า

เราค่อนข้างชอบตัวเองค่ะที่เวลาที่อยู่กับเขา
มันทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น
เขาบอกว่าอยากได้เป็นลูกสะใภ้ด้วยซ้ำ อุ้ยจริงเปล่า ก็ ดีค่ะก็ก็อยากเป็นอยู่ ก็อยากเป็นอยู่หรือว่าเราเล่นเราเล่น
คือ ก็ดีค่ะคืออย่างที่

เป็นคนดูอนาคตอยู่ตลอดนะคะว่าการคบคนนี้การคบคนนั้นเราจะมีอนาคตที่ดีด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างนี้ ไม่ฉันกระแทกไปเลยนะคะ
ว่าช็อกนะคะเพราะว่าแก้วบอกว่าอยากเป็นสะพาน

เขาบอกว่าก็ศึกษากันก็รู้ว่าแต่ละ
เป็นยังไงนะคะมองไปนู่นอนาคตไม่ใช่คำ
แฟนนะคะเพราะว่าแฟนเนี่ยวัยรุ่นไปหน่อย นะคะก็ว่าก็รอดูกันต่อไป

เศสด้วยนะคะไปส่งที่สนามบินแค่นี้ก็ฟินแล้วจ้า